สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมด
เต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา
คนคนนี้ อบรมสิ่งดีล้ำค่า
สั่งสอนด้วยใจเมตตา ความรักไม่เคยน้อยไป
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้
แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล
รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน
ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่
ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น
กี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำ
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล
รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วัน
แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
สวัสดีครับ โอ้โหน่ารัก จริงๆเลย น้องใบพลูนะคะ ใบพลู ชื่ออะไรลูก
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ เด็กหญิงภา
วิดาพรวัฒนานุกูลค่ะ หกขวบ กี่ขวบแล้วคะใบพลู หก ขวบหู ร้อง ได้ขนาดนี้พูดชัดขนาดนี้ อืมเรียนอยู่ชั้นไหนลูก หกขวบโอ้โห ร้องเพลงสุดยอดเลย ปหนึ่ง ค่ะป หนึ่ง แล้วแล้วหนูร้อง เพลงตั้งแต่กี่ขวบคะ สอง ขวบ ปหนึ่ง เออสองขวบ อุ้ยเดี๋ยวนะ
เลยไหม ลุงชนะเนี่ยนะสองขวบยังพูดไม่ชัดเลยลูก
ลุงนี่ไงน้องใบภูพี่ใบตองลุงชนะใช่ไหมคะ
วันนี้วันนี้น้องใบภูครับมากับใครเอ่ย

แต่น้องใบภูรู้ไหมหนูเนี่ยดังแล้วตอนนี้

คือมีคนดูหนูเนี่ยจากที่บ้านเนี่ย

เป็นคลิปที่หนูเนี่ยร้องเพลง

ต้นไม้ของพ่ออ๋อเพลงนี้

นี่ร้องตอนกี่ขวบนะคะ สามขวบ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
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคุยกับคุณแม่ดีกว่าไหมได้ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณแม่เลยค่ะคุณแม่น้องใบพลูวันนี้บอกมาเพราะคุณแม่ค่ะสวัสดีครับเชิญทางนี้นะครับคุณแม่ครับคุณแม่ค่ะน้องเก่งมาก๖ขวบร้องเพลงเพราะมากคุณแม่สอนน้องหรือว่าใครสอนน้องคะใบพลูได้

เขาร้องทุกเพลงที่ที่คุณแม่ร้องให้ฟังหรือเขา ได้ยิน ค่ะ ร้องตามทุกเพลงค่ะ อ๋อร้อง ตามออกมาอืม คุณแม่ก็เลยสนับสนุน น้องได้เรียนไหมคะ เรียนพิเศษไหม เรียนร้องเพลงไหม? อ่าช่วงก่อนสามขวบยังยังไม่ได้เรียนค่ะก่อนคลิปต้นไม้ของพ่อก็คือยังไม่ได้ เรียน ใช่ค่ะ ค่ะยังไม่ ได้เรียนเลยเหรอ? โอ้โฮ ร้องได้เอง ด้วยการที่คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟัง เปิดให้ ฟังค่ะ โอ้แบบนี้ก็แสดง

หนูอยากทำอะไรให้ หนูอยากร้องเพลงไหมลูก
เพลงนี้เป็นเหมือนเปรียบเสมือนของขวัญจากต้นไม้เล็ก

เลยเป็นที่มาเข้าใจความหมายแล้วใช่ไหม?
ณเวลานี้เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ณเวลานั้นก็อาจจะเข้าใจในแบบของเด็กสาม เด็ก

นี่แหละครับโอ้โหเชื่อว่าน่าจะมีผลงานออกมาอีกเยอะนะ
เห็นบอกว่าวันนี้มาไม่ได้มามือเปล่าใช่ไหมจ๊
มีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่หรือเปล่า มีหรือเปล่า

ถูกป่ะนี่ มีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่
ใบตองควักออกมาให้แล้วนี่เลย

หนูรักแม่ทุกวันค่ะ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

ลูกๆของคุณแม่นานๆสุขภาพแข็งแรงนะ
คะ อ่าผมขอเสียง
ปรบมือให้กับเด็กคนนี้หน่อยครับ เก่ง จริงๆ เก่งจริงๆน้องใบพลูเก่ง มากจริงๆ คุณแม่
วันนี้ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณน้องใบพลูนะคะ ลูก ขอบคุณ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเบรกกันไปแป๊บหนึ่งกับเสียงเพราะของน้องใบพลูนะคะ
แต่ว่าช่วงหน้าเรื่องราวความสนุกของตลอดข่าวยังไม่หมด
ก๋วยเตี๋ยวค่ะทานได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ลากันไปกับอีกหนึ่งบทเพลง
น้องใบพลูตั้งใจร้องให้กับคุณแม่

งั้นเบรกนี้เรายกให้ทั้งสองท่านคุณแม่กับน้องใบภูเลยนะครับ

สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน
สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น
สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ
คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป
แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง
แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย
ขอเพียงให้เป็นได้ดัง
ที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเดียวดาย
ไม่มีความสำคัญ
บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ
นำพาให้เป็นไปตามต้องการ ทุกส